ไปต่อกันที่เรื่องของป้ายภาษี
เราจะคุ้นชินกับคำว่าป้ายวงกลมนะ

กรมการขนส่งทางบกเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการปรับรูปแบบใหม่
มันเปลืองกระดาษเอาไว้ในแอปพลิเคชันดีกว่า

คาดว่าเริ่มใช้ได้สักประมาณปีปีหน้าสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ
นางจันทิราบุรุษพัฒน์นะครับรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
บอกว่าในปีหน้าเนี่ยนะกรมการขนส่งทางบกก็เตรียมจะปรับรูปแบบ
ของเครื่องหมายการแสดงการเสียภาษีประจำปีของรถหรือว่าป้ายวงกลม
ใช้สำเนาภาพถ่ายหรือใบขับขี่แบบอิเล็กทรอนิกส์ได้แทนการพกใบขับขี่ตัวจริงได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับล่าสุดเนี่ยนะ
แนวทางเขากำลังศึกษาอยู่การดำเนินงานต่างๆเพราะว่าการยกเลิก
การใช้ป้ายวงกลมเนี่ยต้องศึกษาอย่างละเอียดในหลาย ๆ ด้าน เพราะว่า

จากนี้อาจจะต้องมีการเพิ่มบริการการต่อภาษี
แล้วก็เป็นจุดรับชำระค่าปรับใบสั่ง
ที่ประจำอยู่ทุกสำนักงานขนส่งทุกจังหวัดหรือเปล่า

เพราะปัจจุบันต้องแยกกันนะครับ

ก็เป็นไปตามนโยบายของสำนักงานพัฒนาระบบราชการ

ภายในปี สองพันห้ามร้อยหกสิบสาม นะครับ
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย สิ่งที่เราอยากได้คือเรื่องของข้อมูลที่มันต้องเชื่อมต่อกัน ข้อมูลของตำรวจกับกรมการขนส่งทางบกต้องเชื่อมต่อกัน ใช่ คือเราได้ยินว่าจะเชื่อมต่อกันเนี่ยมัน
แล้วคือก็อยากเห็นภาพนั้นแบบชัด
ซึ่งมันก็จะอำนวยความสะดวกให้กับทุกฝ่ายล่ะค่ะ
ฝ่ายหน่วยงานด้วยแล้วก็ฝ่ายคนเรา

ว่าอย่างเช่นข้อมูลเรื่องของการใบสั่งเนี่ย
ใบสั่งค่าปรับที่ไปทำผิดกฎจราจร
มันก็ยังไม่เชื่อมต่อกันกับเรื่องของการต่อภาษีเลย
รถที่มันไม่จ่ายค่าปรับยังไปต่อได้อยู่เลย
ก็ให้มันเป็นรูปแบบเดียวกันแล้วกันนะครับ